คุณผู้ชมถึงอีกข่าวหนึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวยาวเหมือนกัน
กรณียิงกลางงานศพของทางด้านผู้สมัครนายกเทศมนตรี
แล้วก็ทำให้ผู้สมัครนายกเทศมนตรีหรือว่าครูนงเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตครับทีนี้ค่ะผู้ก่อเหตุ
คือสจเอี่ยวเนี่ยเขาบอกนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นมือยิง
เออนั่นสิเขายังปฏิเสธอยู่ ยังปฏิเสธอยู่ค่ะ
ทีนี้ต้องมาดูเพราะว่าเรื่องนี้จากที่เล่าไปเมื่อวาน
ก็เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่ค่อนข้างมีความสลับซับซ้อน
พอสมควรเลยนะคะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยิงกันในงานศพที่สาราสุธรรมวิชัยประชาสามัคคี
ที่วัดท่ามะขามอำเภอโพธารามราชบุรีเนี่ย
เหตุการณ์นี้ทำให้ครูนงหรือว่านางวราพรเนียมรักษา
ซึ่งเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายเสียชีวิต
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ ทั้งหมดสี่รายก็คือนายยิ่งพันธ์กันเกตหรือว่ากำนันโทน
กำนันตำบลดอนทราย นายนครวันเพ็ญผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตำบลดอนทราย
นางสมทวินศรีรัฐแล้วก็นางมณ์เทียนใจธรรม
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ครับนี่ค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีทั้งคนเจ็บคนตายเนี่ยนะคะ ทีนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง
ยิงมาจากปืนยาวติดกล้องเพื่อหวังเอาชีวิต
ส่วนในสาลาที่กลุ่มผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บนั่งอยู่เนี่ยนะคะ
พอไปตรวจสอบดูสิคะก็เจอเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมม.
เจอหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่
ทีนี้ ตำรวจก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะมีการยิง
แล้วกลุ่มผู้ตายก็มีการยิงตอบโต้กันด้วย

ใช่ค่ะทีนี้พอตรวจวิถีกระสุนที่คนร้ายยิง
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยนะน่าจะยืนบนเก้าอี้อยู่ด้านหลังสาลา
ตำแหน่งที่ยิงเนี่ยคืออย่างที่คุณสืบสกุลบอกเมื่อวาน
ว่าน่าจะมาจากตรงตำแหน่งทางพระประธาน
เฉียงไปทางด้านหลังของโรงศพ
ถ้าเห็นจากในภาพนี้นะคือโรงศพอยู่ด้านหน้าใช่ไหม

แต่ว่าถ้าด้านขวาจะเป็นตำแหน่งของพระประธาน

น่าจะยิงมาจากทางด้านขวานี่แหละนะฮะ
ใช่แต่คือบริเวณด้านหลังสาราเนี่ยนะมันค่อนข้างมืดอะ
เพราะว่าไม่มีไฟส่องสว่างก็จะสังเกตได้ยาก
และที่สำคัญคนร้ายน่าจะสอดปากกระบอกปืนเนี่ยนะ

แล้วระยะยิงจากที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดู
ระยะยิงน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าเมตร
แล้วก็คิดว่าการก่อเหตุครั้งนี้
น่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุสองคน
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็มีการออกหมายจับ
สจเอี่ยวหรือว่านายวัญชาติเนียมรักษาสมาชิกสภา
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันสจเอี่ยวสจเอี่ยว
แล้วก็เข้ามามอบตัวแล้วนะฮะ ใช่

พูดถึงสจเอี่ยวกับครูนงเนี่ยเขาก็จะมีความสัมพันธ์กัน
คือครูนงเป็นพี่สะพ้ายของสจเอี่ยวนะคะ
ส่วนกำนันกำนันโทนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นหลานของครูนงครูนงเนี่ยรักกำนันโทนคือเลี้ยงดูเหมือนลูกเลย
รวมถึงเพิ่งได้รับตำแหน่งกำนันเนี่ยเมื่อ ธันวาคมปีหกสามคือปีที่แล้วเนี้ย ใช่ครับ
เพิ่งขึ้นตำแหน่งเองนะ ใช่ค่ะคือได้รับตำแหน่งเนี่ยต่อจากสจเอี่ยว
ซึ่งก็ขยับไปเป็นสจราชบุรี ใช่ครับคือสจเอี่ยวแต่ก่อนเป็นกำนันเอี่ยว
ใช่ พอเป็นกำนันเอี่ยวและกะวางมือจะไปสมัครเป็นสมาชิกอบจราชบุรี
อันนี้ขึ้นตำแหน่งแล้วทีนี้ไอ้การวางมือจากตำแหน่งกำนันเนี่ย
ก็จะไม่ยอมปล่อยตำแหน่งกำนันให้ใคร อยากให้ลูกสาวขึ้นมารับตำแหน่งกำนันแทน
ถูกต้องคือก็หมายมั่นปั้นมือเลยว่าลูกสาวเนี่ยจะต้องมาได้รับตำแหน่ง
แต่ปรากฏว่าถูกกำนันโทนตัดหน้าคือเอาง่ายๆความหวังที่จะให้ลูกสาวขึ้นมาตำแหน่งกำนันเนี่ย
ก็ผิดหวังไปเพราะว่าทางกำนันโทนมาเป็นกำนันตัดหน้าไป
อันนี้ตำแหน่งหนึ่งแล้วนะทีนี้มันก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่ง
ก็คือตำแหน่งนายยกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทราย นะฮะซึ่งครูนงผู้เสียชีวิตเนี่ย ค่ะ
เป็นคนลงสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายด้วย
แล้วไปแข่งกับใครล่ะคุณ แข่งกับนางจิตรดาซึ่ง นางจิตรดาก็เป็นภรรยาของสจเอียว ภรรยา อืม ใช่
ทีนี้ฮะนางจิรดาเนี่ยเคยเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายมาสามสมัย
แล้วก็ต้องลงแข่งในสมัยใหม่สมัยนี้อีก ทีนี้สจเอี่ยวก็คงคิดว่าโอ้โห ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตำแหน่งกำนันที่จะให้ลูกสาวแล้วมาถึงตำแหน่งของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทราย
ยังจะมาถูกแย่งจาก นางครูนงอีก ค่ะคือตอนนี้การเลือกตั้งจริงๆอะเลือกตั้งท้องถิ่นอาจจะมีขึ้น
คือ ยี่สิบแปด มีนาคม ใช่ถูกต้อง แต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนไง แต่ช่วงนี้เขาร้อนแรงนะในการหาเสียงอะ เออ
ก็เลยคิดว่านี่หรือเปล่าอาจจะเป็นสาเหตุของความบาดหมางทั้งสองเรื่องเลย ทั้งสองตำแหน่งนะฮะ
การเมืองท้องถิ่นล้วนนะฮะ แล้วเมื่อวานที่สจเอี่ยวมอบตัวเนี่ยนะคะสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ไม่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ก็ดีกันอยู่ครับไม่มีอะไรครับ

ความจริงอยากจะพูดอะไรไหมคะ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

เหมือนปฏิเสธตำรวจเหมือนกันบอกเขาไม่ได้ทำไม่ได้ยิง
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่ามีความสัมพันธ์อันดี
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะก็เหมือนกับเป็นเครือญาติกันนั่นแหละ

ตำรวจไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีการตรวจสอบประวัติของสจเอี่ยว
คือเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าคนตายสามคดีนะคะ
จากผู้ต้องหามีพฤติการอุกอาจ
แล้วก็มีลักษณะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย ก็เลยไม่ให้ประกันตัวนะฮะ ใช่ ทีนี้ดูทางด้านภรรยาของสจเอี่ยวหน่อยนะคะ นางจิตรดาเนียมรักษา ซึ่งก็เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทราย บอกว่าตกใจนะ แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย

ว่าสามีกับพี่สะพ้ายเขาจะมีปัญหาอะไรกัน
เพราะว่าก็เห็นว่าสจเอี่ยวสามี
ก็ยังรักยังพูดคุยกับครูนงพี่สะพ้ายดี

ไม่เคยเห็นสามีบ่นเรื่องหาเสียงเลย

กรณีการพ่ายแพ้ของลูกสาวที่ลงสมัครเป็นกำนันเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย
มันไม่เกี่ยวหรอกกับการก่อเหตุครั้งนี้
ทีนี้ศพของครูนงบ้างนะคะคุณผู้ชม
ญาติเนี่ยก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ครูนงเป็นที่รักใคร่ของคนในชุมชนนะ
แล้วก็มีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
โดยสามีของครูนงเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ครูนงเนี่ยเกษียณอายุราชการมาประมาณสามเดือน
แต่ว่าครูนงก็ยังมีไฟในการทำงาน
แล้วก็เป็นครูนักพัฒนาตอนนั้นด้วย
ก็ด้วยความที่เป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว

ก็ตัดสินใจว่าจะลงสมัครตำแหน่ง
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทราย
พอลงสมัครเนี่ยกระแสตอบรับก็ดี

ที่จะได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนในพื้นที่
เอาเป็นว่าเป็นตัวเต็งแข่งกัน
ระหว่างครูนงกับนางจิรดา
ซึ่งเป็นภรรยาของสจเอี่ยว
แล้วก็มีการเปิดเผยออกมาว่านางจิรดานะฮะ
ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลดอนหวายเนี่ยมาสามดอนทรายเนี่ย

ก็มีโอกาสสูงกว่าที่จะได้ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ

ทีนี้มันมีข่าวออกมาว่ามีการเสนอ

แลกกับการไม่ลงสมัคร

ทีนี้นายชาวลิศซึ่งเป็นสามีของครูนงเนี่ย
บอกกลับไปบอกว่าไม่ขอรับเงินหนึ่งล้านบาทนี้
จะให้ภรรยาสมัครเพื่อชิงตำแหน่ง
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนหวายให้ได้

และเรามาแข่งกันแบบนี้ไหม
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
เป็นคนเลือกตามระบอบประชาธิปไตย

ก็มักจะข่มขู่หัวคะแนนเสียงของครูนง

อันนี้นายชาวลิศสามีของครูนงเป็นผู้เปิดเผยนะ

ว่ามีการจะยัดเงินแล้วก็มีการข่มขู่กันตลอด

นงเขาบอกว่าเอาเสียงประชาชนเป็นหลักนะครับ

ให้ผมหยุดไม่ต้องนั่น
ให้หลานเนี่ยแล้วก็ ให้เป็นรองนายก
ผมก็บอกว่าไม่ได้นะมันต้องแข่งกันเพราะว่าผม
เปิดตัวไปแล้วถ้าผมถอยผมก็เสียคนนะเนี่ยผมลงแพ้จะสีว่าไม่เป็นไรสู้กันไป

คมครูแต่ลูกน้องเรา

ระวังให้ดีมึงหยุดนะอะไรอย่างนี้
นี่คือสามีของครูนงนะคะ
ทีนี้ลูกสาวของครูนงบ้างค่ะ

ว่าชาวบ้านที่ร่วมงานศพเยอะ
แล้วแน่ใจว่าชาวบ้านเนี่ยน่าจะเห็น
ตอนก่อเหตุว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะคะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาวบ้านที่เห็นน่ะ
จะกล้าเป็นพยานให้กับคดีนี้หรือเปล่า

เพราะว่าตัวสจเอี่ยวเอง
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ทีนี้ลูกสาวของครูนงก็เลยบอกว่า
อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับแม่ด้วย
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่อยากให้แม่ต้องตายฟรีนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้
วันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี

มีการประชุมตรวจสอบสำนวนคดี

ให้สามารถนำหลักฐานมามัดตัวผู้ต้องหาได้

เรื่องของการเมืองท้องถิ่นในหมู่ญาติพี่น้อง
รวมถึงประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวในหมู่ญาติพี่น้อง
เดี๋ยวจะมีการนำตัวสจเอี่ยวฝากขังในวันพรุ่งนี้
ก็คือภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นเอง
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อกันด้วยนะคะ
โอ้โหหลายคดีใหญ่นะในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะ
ฆ่าหันศพอายุทยาพริตตี้วาวากราดยิงงานศพราชบุรีเนี่ยนะฮะ